มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนส่งคลิปมาให้นะคะ
เป็นกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะยิงปืนใส่สุนัข
จนสุนัขดิ้นทุรนทุรายแล้วก็ตายอะค่ะเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เหมือนกับตั้งใจจะยิงสุนัขตัวสีขาวแล้วก็เปลี่ยนใจ
ไปยิงสุนัขอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้ท้องรถครับจนสุนัขก็ดิ้นทุรนทุรายแล้วสุนัขก็ตายอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อเก้ามกราคมประมาณสักห้าโมงเย็น
เป็นพื้นที่สภชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
เจาะยิงแบบเนี้ยแล้วก็ยิงเข้าไปเลย นี่อะยิงแล้ว
แม่นึกว่าไม่มีใครเห็น อืมมันมีคลิปชัดเจนค่ะ
ตำรวจและพนักงานสอบสวนสภชะอำไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ
ก็ไปเจอนายจอมพลจิตจำนงเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล
ซึ่งก็คือผู้ชายที่อยู่ในคลิป อ๋อนี่เป็นผู้จัดการ
ใช่ นั่งทำงานอยู่ที่โรงแรมอะค่ะ ตำรวจก็เลยแสดงตัว ครับ
แล้วก็ถามว่าใช่ไหมใช่คนที่อยู่ในคลิปไหมที่ยิงสุนัขเนี่ยใช่ไหม
เขาก็ยอมรับว่าใช่เขาจริงจริง โอ้โหชัดขนาดนี้เนี่ย
คือถ้าบอกไม่ใช่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแล้วปืนล่ะปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานเป็นปืนเก้ามมไม่มีเครื่องหมายทะเบียนด้วย
ตำรวจก็ยึดไว้นะคะแล้วเขาก็ยอมรับว่าปืนของเขาเอง
ซื้อมาจากในตั้มไม่รู้นามสกุลรู้แค่ว่าตั้มอะซื้อมาสี่หมื่น
แล้วก็ไม่เคยได้รับอนุญาตให้มีให้ใช้อาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนทารุณกรรมสัตว์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ไปสอบถามคนก่อเหตุแล้วเขาอ้างว่าที่เขายิงสุนัข

เพราะเป็นสุนัขจรจัดมารบกวนลูกค้าของโรงแรม
เอาคุณเป็นผู้จัดการโรงแรมคุณก็หาวิธีไล่สิ
ใช่ไม่ใช่มายิงซะเลยแบบนี้มันไม่ได้

แม่ก็สมควรโดนนะฮะอย่างนี้
และในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแบบพยายามเดินเหมือนกับว่า

ก็ถ้าจะมีไว้ป้องกันตัวคุณก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย